สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกโยธิน ประยูรโภคราช
เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยางชีพพระราชทานจำนวน สามร้อย ชุด
จ่ายให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทธกภัย
โดยมีชาวบ้านบ้านปากบางจำนวน สามร้อย คน เข้ารับถุงยังชีพ
พระราชทานที่ศูนย์เด็กเล็กบ้านปากบางตำบลท่าข้าม
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
ขณะเดียวกันพระองค์ยังมีพระราชกระแส
ถึงความห่วงใยไปยังประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
สร้างความปราบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หาที่สุดไม่ได้ให้กับชาวบ้านที่รอรับสิ่งของพระราชทาน
โดยนายสิริพัฒน์พัทธกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
เข้าตรวจสอบพนังกั้นน้ำแม่น้ำตรังที่ซุดตัวลงมา
รวม สี่ จุดใน สี่ ตำบลได้แก่พนังกั้นน้ำที่หมู่ สอง ตำบลหนองตรุษ
หมู่สามตำบลนาตาล่วงแล้วก็ที่หมู่หกตำบลบางรัก
โดยที่ตำบลหนองตรุษพนังกั้นแม่น้ำตรัง
ได้ซุดตัวลงมาเป็นระยะทางยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตรครับ
ส่วนที่ตำบลบางรักนะคะก็ยาวกว่า แปดสิบ เมตรค่ะ
ส่งผลให้ชาวบ้านสองฝั่งแม่น้ำหลายร้อยหลังคาเรือนเลยนะคะ
ถูกน้ำท่วมขยายวงกว้าง
บางแห่งระดับน้ำก็ยังสูงกว่าสองเมตร
แต่ว่าโชคดีค่ะที่ฝนหยุดตกมาได้สักประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้ว
ก็ทำให้สถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายลงนะคะ
ยกเว้นบริเวณที่เป็นพื้นที่รับน้ำ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เข้าให้กำลังใจ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ระดับน้ำลึกเกือบสองเมตร

แล้วก็กล่าวว่าพนังกั้นน้ำแม่น้ำตรังได้แตกออกไปเรื่อย
ซึ่งถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่อาจคาดคิดได้
ชาวบ้านก็ยอมรับนะคะว่ามีการแจ้งเตือนเอาไว้ก่อนล่วงหน้า
แต่ชาวบ้านก็สมัครใจที่จะอยู่ในบ้านเองค่ะ
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ต้องแก้ปัญหาต่อไป
อาจจะต้องมีการสร้างคลองส่งน้ำ
ทางระบายน้ำฝ่ายกั้นน้ำฝ่ายทดแทนน้ำ
และแก้มลิงหรือว่าตัดคลองตรงไป
แบบคลองลัดน้ำนั่นเองนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
และกรมชลประธานก็เร่งสูบน้ำออก
เพื่อที่จะช่วยชาวบ้านในเขตเทศบาลนครตรัง
ในส่วนของโรงเรียนและชุมชนต่าง

และชุมชนในเขตเทศบาลนครตรังนะคะ
ซึ่งก็สามารถที่จะสูบน้ำออกได้เฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชม

ว่าจะสามารถสูบน้ำออกได้ในพื้นที่
ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน
จึงจะกลับสู่สภาพปกตินั่นเองนะคะ
ใช่ครับส่วนเรื่องของสถานการณ์ฝนแล้วก็น้ำท่วม

สำหรับการเตรียมการสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ